บ้านที่มรยองสุดเอือมระอาเพราะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่ใช่คนไทยครับเป็นชาวกัมพูชา
ยึดถนนแข่งรถเสียงดังแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมดูเอาแล้วกันนะรถจักรยานยนต์นะ
ชาวมรยองเขาไม่ไหวอะ ตอนกลางคืนนะครับนัดรวมตัวกันเนี่ยแล้วก็พอเสียงรถมันต้องแต่งใช่ไหม ตอนกลางคืนด้วยอะพี่
เวลามันบิดมันก็จะแม่นแม่นอย่างเงี้ยแข่งรถกันชาวบ้านนอนไม่ได้ไง นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปชุมชนแม่น้ำคูซอยสามตะบนแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงที่มรยอง
จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นถนนลาดยางสองเลนรถก็สวนไปมานี่ตรงนี้นะครับ
ตอนกลางวันเนี่ยชาวบ้านเขาก็ทำมาหากินกันไปสัญจรกันไปแต่กลางคืนเนี่ยรถไม่ค่อยมี
ชาวกัมพูชาที่ไปทำงานในพื้นที่ก็เลยออกมารวมตัวกันยึดถนนแข่งรถกันเลย
มีชาวบ้านคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปีชื่อว่านางแสงบอกว่าโอ้โห
เนี่ย ชาวกัมพูชาแก๊งนี้มาแข่งรถมาทุกคืนอะ
พวกเขาจะนัดรวมตัวกันประมาณเที่ยงคืนกว่า
พอรวมตัวกันเสร็จปุ๊บห้าหกคันปุ๊บ
ก่อนเสียงดังแบนสักพักหนึ่งก็จะแข่งกัน
แล้วก็ใช้ช่วงเวลาคือเขาเลิกงานกันมาเขาทำงานกลางวันใช่ไหม
งานตอนเย็นหัวข้ามกลางคืนเขาก็จะมานัดรวมตัวกัน
แล้วก็เวลาเดิมทุกคืนคือเที่ยงคืนจะมาแล้วนะ
เสียงท่อเนี่ยจะมีดังอยู่สามคันอันนี้คุณป้าที่ชื่อคุณแสงเขาบอกมา
ดังมากแล้วนอนฟังทุกคืนจนประสาทจะกินอยู่แล้ว

ปลวกแดงกลางคืนไปตรวจหน่อยชาวบ้านนอนไม่ไหว
ไม่อยากให้คนกลุ่มนั้นมายึดถนนแข่งรถกันอีกชาวบ้านเขาอยากหลับอยากนอนอย่างสบายหูสบายใจ ฝาก ใช่
ตรวจสอบด้วยนะครับ คือถ้าต้องฟังทุกวันแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ หูจะดับนอนไม่หลับแถมต้องปวดกระบาลด้วยอะพี่ก๊อฟ